ด่วนมาฮะเพราะว่าตอนนี้เอกสาร
จากสารรัฐธรรมนูลออกมาแล้ว
อยู่ในมือของพวกเราสามคนแล้วนะนี่นะครับ
โดยระบุแบบนี้วันนี้สารรัฐธรรมนูญ

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง
ว่าสมาชิกภาพของสภาผู้แทนราษฎร

สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่
อธิบายในเนื้อหาในเอกสาร
เรื่องของกรกตซึ่งเป็นผู้ร้อง
แล้วก็ส่งคำร้องให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาวินิจฉัย
ผลการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
ฟังกันให้ดีนะครับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

สารรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริง
ตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้ว

ข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้อง
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ ประกอบวรรคหนึ่ง
และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย
วิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า
จึงสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย

และให้ผู้ถูกร้อง

ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อสารรัฐธรรมนูล

นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้

สำหรับคำขอของผู้ร้อง
ที่ขอให้สารรัฐธรรมนุนมีคำสั่ง
ให้ผู้ถูกร้องนะหมายถึงคุณพิธา
หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาพผู้แทนราษดร
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง

มีมติเสียงข้างมากค่ะ เจ็ดต่อ

ใช่ค่ะแล้วก็เห็นข้อได้จริงตามคำร้องนี้
แล้วก็ให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่
นี่ค่ะคุณผู้ชมด่วนนะคะขึ้นอยู่หน้าจอ

อันนี้ออกมาล่าสุดเลยนะคะที่คุณผู้ชมดูข่าวเที่ยงกับเราอยู่ตอนนี้

โดยระบุเหตุผลแบบนี้ฮะก็เหมือนกรณีของคุณธนทรเลยนะฮะ
การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ถูกร้องอาจก่อให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายและการคัดค้านโต้แย้ง
เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญของที่ประชุมรัฐสภา
และที่ประชุมสภาผู้แทนราษดรจึงมีคำสั่งครับ
ให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาพผู้แทนราชดร
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน
จนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย
เมื่อสักครู่ไม่แน่ใจทีมงานเหมือนเห็นคุณพิธาเดินออกไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ออกไปแล้วค่ะน่าจะรับทราบเรื่องเรียบร้อยแล้ว เท่ากับทราบเรื่อง
รับทราบเอกสารไปพร้อมกันกับที่พวกเราได้รับเนี่ย